เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เสม็ดจังหวัดชลบุรีนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่อดีตผัวพยายามที่จะตามง้อเมีย
สองคนเนี่ยเขาเลิกกันได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยหึงคิดว่า
ฝ่ายหญิงไปมีสามีใหม่
พยายามที่จะตามง้อขอคืนดี
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุอยู่ที่สาราพักรถ
ซึ่งตรงข้ามกับตลาดนัดสวนจตุจักรไม่ใช่กรุงเทพนะคะ
ในพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบศพเป็นศพของนางสาว
จินาภาชนรัฐอายุสี่สิบปี
นางสาวจินภาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขณะเกิดเหตุคือเธอกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานด้วย
แต่ระหว่างที่เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเนี่ยนะคะ
อดีตสามีก็พยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ตามง้อง้อกันไปง้อกันมาก็เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาดกันขึ้น
จนกระทั่งอดีตสามีก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของภรรยาล้ม
แล้วก็ใช้มีดที่เตรียมมาก็คือเป็นมีดปอกผลไม้จ้วงแทง
แทงที่ลำคอโอ้โหเลือดเนี่ยโอ้โหไหลเต็มพื้นเลยเนี่ยนะคะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พบมอเตอร์ไซค์สองคันแล้วก็มีดปอกผลไม้ยาวสักประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยหนึ่งเล่ม
สอบถามพยานคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือพี่คนนี้ที่ใส่หมวกเนี่ยนะคะ
คือนายธวัชชัยแย้มนาคอายุสี่สิบสี่ปี
คุณธวัชชัยบอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเองขับรถเก๋งผ่านมา
พบผู้ชายลักษณะรูปร่างเตี้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกคันตามผู้ตาย

หลังจากนั้นก็ถีบรถของฝ่ายหญิงล้มลง
แล้วก็ขึ้นคร่อมใช้มีดที่เตรียมมา
จ้วงแทงตัวเองพอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีก็เลยพยายามที่จะบีบแตร
ให้คนที่ก่อเหตุหยุดจนกระทั่งผู้ก่อเหตุตกใจค่ะ
วิ่งวิ่งขึ้นไปเลยนะคะวิ่งขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์
เหมือนจะหากุญแจของตัวเองหลังจากนั้นหาไม่เจอค่ะ
ก็เลยวิ่งหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะข้างทาง
ฟังเสียงคุณธวัชชัยพยานที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
คนแทงก็คืออดีตสามี
พอเห็น คุณธวัชชัยเนี่ย
ก็ล้นแล้วค่ะวิ่งรอบรถพยายามที่จะหากุญแจเพื่อที่จะหลบหนี
แต่ว่าหาไม่เจอสุดท้ายก็วิ่งเข้าไปป่าข้างทาง
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันช็อกความรู้สึกลูกชาย
เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือสามีภรรยาคู่นี้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบแปดปี
ลูกชายเนี่ยโอ้โหบอกว่าพอทราบข่าวแบบนี้ ช็อกเลยนะคะ
เพราะว่าลูกชายกำลังจะเข้าชั้นเรียนกำลังจะเข้าไปเรียนด้วย
แต่ว่าทางญาติโทรมาบอกว่าแม่ถูกพ่อ
ก็คืออดีตสามีของฝ่ายหญิงใช้มีดปอกผลไม้แทงเข้าที่ลำคอ

ลูกชายยืนยันบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรเสกวรธรรมพิทักษ์
เป็นพ่อของตัวเองนี่แหละที่เลิกลากับแม่ไปนานแล้วนะ
ก่อเหตุเพราะว่าความหึงหวงเนื่องจากคิดว่าแม่ไปมีสามีใหม่
ในเวลาต่อมานะครับคุณผู้ชมที่สุดแล้วตำรวจสามารถ
ตามจับกลุ่มนายสุรเสกก็คืออดีตสามีของผู้ตาย
ที่ก่อเหตุนำมีดปอกผลไม้แทงผู้ตายเนี่ยจับตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ